ไม่มีคำว่าน้องบทจะฟาดฟาดกันดุเดือดเลยค่ะ
เขาก็เออหวังดีตั้งใจจะหอบเอาผลหมากรากไม้ของฝากมาจากบ้านสวนนคร
นายกเลยนะฮะนี่เอาไปฝากพี่หม่ำถึงบ้าน
งานนี้ไม่รู้เป็นไงมาไงแม่ไม่ได้ของฝากอย่างเดียวได้ดวนฝีปากกันด้วยค่ะ
จนถึงขนาดว่าพี่หม่ำเนี่ยต้องยกมือไหว้กันเลย
คือเหตุการณ์นี้นะพี่มดภรรยาของพี่หม่ำเนี่ยเล่าเอาไว้ค่ะ
บอกว่าสามีสุดที่รักนั่งอยู่กับกองของฝาก
คุณดูสิเยอะแยะไปหมดมะม่วงอะไรบ้างเยอะแยะไปหมดนะ
หน่อไม้มะละกอส้มโอมะนาวมะมุงมะม่วงถุงของใหญ่
แบบของฝาก นะนอกจากเอามาฝากน้องชายเอามาขนาดนี้แล้วตั้งใจไง ใช่ถุงใหญ่เบ้อเริ่มเลย
แทนที่ว่าเออจะอวยยศนะพูดขอบคุณให้น้องซะหน่อยน้องเขาอุตส่าหอบมา
พี่หม่ำเนี่ยกลับมานั่งนินทาบอกโอ๊ยสวนไอ้เท่งเหรอจะมีอะไรนะฮะ
ได้ข่าวว่ามีแต่จักรจันทร์กับคางคกของที่ขนมาเนี่ยไม่ได้เอามาจากสวนที่ไหนหรอกนะฮะ
พี่หม่ำว่าอย่างนี้บอกว่าคงซื้อมาจากตลาดแถวนี้นะ
ส้มโอเนี่ยซื้อมาจากนครชัยศรีอะดิแล้วมะนาวเนี่ยเหลืองขนาดนี้แหม
บอกว่าเด็ดออกมาจากต้นจริงแล้วเด็ดมาเป็นเดือนแล้วหรือเปล่า

พี่เท่งได้ยินทุกคำ นั่นไง

ยอมได้ซะที่ไหนเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดู

พริบตาค่ะ เท่งว่าเอามาจากสวน แต่ว่ากูก็ไม่เชื่อหรอกครับว่ามาจากสวนมันเพราะสวนมันมีแต่
คางคกกับจักรจันทร์คางคกกับจักรจันทร์ผมว่ามันต้องไปซื้อมา
ไอ้ที่เหลืองๆเอามาให้กู ที่กินไม่ได้แล้ว กินได้อยู่
กินในวันนี้เนี่ยพรุ่งนี้เน่าแล้วมะละกอมันแพงนี่ไง

จะปลูกสัก เออคิดยังไงว่าสวนมันไม่มี เอาบอกขอโทษ ทุเรียน

เป็นไงพอพี่ไม่ถูกใจของฝากนี่โทษทุลงทุเรียนโทษสวนที่บ้านไปเรียบร้อยแล้วนะ
รู้สึกผิดไหมพี่น้องเขาหยอกกันเฉยนะคุณผู้ชมนะ
เล่นใหญ่กันคิดว่าทำตลกสามชาตินอกสตูดิโอนะฮะ
แล้วที่ยกมือไหว้ขอโทษก็ไม่ใช่ว่าเออรู้สึกผิดคำด่าของฝากน้องนะ
ด่าไปเยอะไงจริงพี่หม่ำเขาก็ซึ้งใจแต่ว่ากลัวว่าเออจะเสียชื่อตลกชั้นเซียนไง
ก็เลยจัดให้แฟนได้ขำกันสักหนึ่งกรุ๊ป
เห็นแบบนี้นะคิดถึงอีกคนนึงพี่โหน่ง
ถ้ามีพี่โหน่งไปด้วยก็คือเป็นนอกสตูดิโอ
ชาครบสูตรเลยถ้าพี่โหน่งเนี่ยต้องเอาไก่มาฝากนะ

ไก่ไก่ เออวันนี้ร้องหลายเพลงเหมือนกันนะ